ที่สมุทรสงครามเนี่ยตำรวจเขาสืบทราบมาว่าเดี๋ยวเถอะจะมีขบวนการส่งยาบ้ากัน
เอามาพักไว้ตามริมถนนก็เลยตั้งด่านสกัดจับกันคุณผู้ชม
จับได้จริงด้วยฮะปรากฏว่าหนึ่งในผู้ต้องหาพยายามจะหนีอะ
ไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยกันครับคุณผู้ชมฮะเกมครับเรียบร้อยฮะโดนรวบเลย
ตำรวจสภบางกลทีครับ เขาไปสกัดจับรถยนต์ต้องสงสัยที่ขับผ่านศูนย์จราจรหน้าวัดบางใหญ่ตำบลกระดังงาที่สมุทรสาคร
แล้วคนขับคือนายศักดิ์ชัยแซ่ลิ้มนะครับอายุสามสิบหกปีที่ตอนแรกเนี่ยทำท่าจะหนี
คุณผู้ชมฮะจะหนีออกจากรถแต่เจ้าหน้าที่ไวกว่าคุมตัวไว้ได้จับกดลงพื้นเลย
ส่วนผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยมีคนหนึ่งเป็นสาวประเภทสองครับเอ๊เธอท่าทีมีพิรุษนะ
ครับ ตำรวจก็เลยคุมตัวไว้ ค้นรถดูโป๊ะเชะยาบ้าครับ สี่พัน กว่าเม็ด โอ้โห
เงินสดอีกพันกว่าบาทครับมือถือสองเครื่องแล้วก็มีเออเจอป้ายทะเบียนด้วยพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
ครับ ป้ายทะเบียน สามเก้าเจ็ดสาม ราชบุรี ซึ่งเป็นทะเบียนจริงของรถคันนี้นะ
เจออยู่ในรถสองแผ่น อาจจะมีการสลับทะเบียน อ้าวแล้วไม่ติดเหรอ

เพื่อหลบตำรวจนะครับไปถามนายจิรนันครับ
นายจิรนันก็คือสาวประเภทสองที่นั่งมาด้วย
อายุสี่สิบสามปีอ้างว่าช่วงนี้ทำงานไม่ได้เลย
เพราะว่าประสบอุบัติเหตุแล้วก็แขนหัก
เลยมาหาเพื่อนชื่อว่านายแดงนายแดงนามสมมุตินะ
เธอมาหานายแดงที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
กะจะมาขอเงินใช้แต่เพื่อนเนี่ยฝากเธออีกทีนึงนะ
จิรนันท์เอาของไปไว้ที่จุดพักผู้โดยสาร
รถประจำทางให้หน่อยมันอยู่ใต้สะพานต่างระดับนี้

แล้วเดี๋ยวจะมีรถอีกคันขับมารับของ

เธอเองก็เลยให้นายศักดิ์ชายเนี่ยขับรถมาส่งก็แค่นั้นเองครับ

แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อครับ
เค้นสอบต่อจริงหรือเปล่าจีรนันท์ อืม

สุดท้ายจิลนันยอมจำนวนครับ
ครับ สารภาพว่ารับคำสั่งมาจากนายแดงอีกทีนึง
ให้เอายาบ้ามาไว้ที่จุดพักรถนั่นแหละ

ครั้งแรกทำฟรีไม่ได้ค่าจ้าง

รอบนี้ได้ค่าจ้างครับแต่ยังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่
โดนจับซะก่อนยังไม่ได้ตกลงค่าจ้างเลย

เออนี่ฮะใส่ในถุงไว้แบบนี้
ติดสติ๊กเกอร์แตงโมไว้ด้วย
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่าเรียบร้อยม่วงสิครับ
เจอสารเสพติดในร่างกายก็เลยโดนแจ้งข้อหา
พกพาและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า

เดี๋ยวตำรวจจะขยายผลไปยังนายแดงด้วยนะ
เพื่อจะจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีครับ